ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาตั้งคันได้สามเดือน
เขาก็โพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจเลย
ณีที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนครนายก
ต้องบอกอย่างนั้นแหละเพราะก็เป็นข่าวเป็นคราวกันมาอยู่นะคะ
บอกว่าพอไปรักษาพยาบาลแล้วคุณหมอก็
พูดไม่ค่อยดีรู้สึกไม่ค่อยประทับใจ
แล้วก็ให้ยามาบอกว่าภาวะปัสสาวะอักเสบ
แต่ท้ายที่สุดสามวันถัดมาคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอแท้ง

แล้วก็บอกว่าแพทย์โรงพยาบาลนครนายกจ่ายยาสองชนิดนี้ให้
ที่เธอเองมีอาการปวดท้องและมีมูกเลือดปนออกมาจากช่องคลอด
แต่หมอกลับวินิจฉัยว่าเธอเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เธอโพสต์แบบนี้คือเน้นคือระบุแบบนี้เลยเนี่ยนะ
วันรุ่งขึ้นอาการปวดท้องยังไม่หาย

แล้วก็ไปตรวจกับแพทย์คนเดิมนี่แหละ
เธอบอกว่าคุณหมอพูดไม่น่าฟังเสียความรู้สึกเธอว่าอย่างนั้นนะ
และ ผ่านไปสามวัน
ข่าวร้ายก็มาเยือนก็คือว่าเธอแท้งลูก
ทีนี้เรื่องนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ก็ปรากฏนะคะว่า
โรงพยาบาลนครนายกก็เรียกตัวมาสอบถามข้อเท็จจริง
แล้วก็เรียกแพทย์คนที่รักษามาด้วย
เธอบอกว่าคุณหมอเนี่ยนะคะได้เรียกมาใช่ไหมคะ
แล้วตัวเธอบอกว่าไม่ได้คิดที่จะให้แพทย์คนนี้ออกจากงานนะ

แค่ต้องการให้ผู้บริหารนั้นตักเตือน
ให้แพทย์นั้นระมัดระวังคำพูดระมัดระวังกิริยาท่าทางกับคนไข้หน่อย

มันเป็นเรื่องความประทับใจค่ะเรื่องของจิตใจ
แล้วก็คนไข้มาแบบเจ็บป่วยไง
ก็กลัวอยู่แล้วกลัวหมออยู่แล้วกลัวโรคอยู่แล้ว

ก็อยากจะให้คุณหมอให้ข้อมูลที่เป็นมิตรหน่อย
คือให้ข้อมูลในทางที่ทำให้กำลังใจกับคนไข้หน่อยนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงเรื่องการบริการให้ดีกว่าด้วย
ล่าสุดนายแพทย์วัชรินจันเสม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกก็บอกว่า
เรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของการสื่อสาร

ซึ่งวันที่เธอเข้ารับการรักษาวันแรกนี้นะคะ

แพทย์ได้อธิบายไปแล้วบอกว่าอาจจะแท้งบุตรได้นะ

โดยแพทย์ก็บอกให้คนไข้ระมัดระวัง
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็แท้งจริงตามที่หมอบอก
อันนี้คือหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะแท้งอยู่แล้วนะคะ
แต่กรณีที่แพทย์พูดจาไม่น่าฟัง
ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจคนไข้เนี่ย

แล้วก็น้อมรับกับความผิดพลาด
พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขระบบการทำงาน
บุคลากรในโรงพยาบาลนครนายกด้วยนะคะ

ก็ต้องเฝ้าระวังต่อเรื่องอาการแพ้
ปัญหาคือที่เกิดขึ้นคือการสื่อสารในวันที่สองนี้มากกว่า
ว่า มีการอธิบายไปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจอีกแล้วก็ยังมาที่ห้องฉุกเฉินที่มีคนไข้เยอะ อย่างนี้เป็นต้นคุณหมอก็คงจะ คิดว่าไม่ไม่น่ามาเพราะอธิบาย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกยังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นส่วนที่มีปัญหาเรื่องการบริการมากที่สุด
อาจจะด้วยการให้บริการที่จะต้องฉุกเฉินสมชื่อเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจในการสื่อสารหรือทำให้เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นได้ ครับ
ในระยะยาวท่านผอก็บอกว่าจะต้องมีการจัดระบบแล้วก็ปรับปรุงให้ดีกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ครับ